มาแล้วค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วเช้าๆแบบนี้หลายคนก็จะลุกมานั่งสมาธิหลายคนก็คงจะลุกมาออกกำลังกายเล่นโยคะเต้นแอโรบิกอะไรกันไปตามภาษาฟิตเนสหลายที่เปิดได้แล้วนะคะก็คงจะยิ้มแย้มมีความสุขเบิกบานกันไปค่ะเช้าๆอย่างนี้
สภาพอากาศกันหน่อยเพราะบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะเป็นวันหนึ่งที่อากาศดีเพราะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปภาคใต้ก็ไม่มีฝนกันด้วยนะคะดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นนะคะว่าพื้นที่ประเทศไทยฟ้าโปร่งโล่งสบายดี clear sky สดใสมากๆไม่มีเมฆปกคลุมนะคะถ้าจะมีก็คือบริเวณทะเลอ่าว
ยังคงรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นอุณหภูมิสบายค่ะ
ราวสักยี่สิบถึงสามสิบองศาตลอดทั้งวันเช้าเช้าบางพื้นที่นะคะ
ก็จะค่อนข้างอุณหภูมิลดต่ำลงหน่อยโดยเฉพาะตอนบนคือประมาณหลักสิบกว่าเท่านั้นนะคะ
ส่วนฝนดูจากโมเดลนี้แล้วก็จะเห็นว่าเบาบางมากนะคะ
ฟ้าอ่อนจางบริเวณภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีฝนก็ว่าได้
ส่วนคลื่นก็เป็นใจสำหรับวันศุกร์และวันเสาร์นี้นะคะก็เบาบางนะคะ
คลื่นวันเสาร์จะเบาแต่ที่เห็นนี่คือวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าอะกลับไปดูนะคะ
วันนี้ขึ้นแบบนี้เลยโล่งโปร่งออกเรือได้สบายท่องเที่ยวได้สบาย
แต่ถ้าไปวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมแล้วคลื่นมาสูงสัก สองถึงสาม เมตรนะคะ
ก็ต้องอาจจะต้องมาระวัดระวังกันอีกทีนึงค่ะ
นี่คือสภาพอากาศโดยรวมที่เราคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้านะคะ
แต่ไปดูหน่อยค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็เด็กที่นั่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เนี่ยค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะของตลาดนะคะ
ค่ำคืนจนถึงเช้านะคะที่จังหวัดเลยนะคะอำเภอด่านซ้าย
อากาศหนาวมาแบบนี้ทั้งสัปดาห์แล้วนะคะที่ผ่านมา
ทำให้พ่อค้าแม่ค้านำพืชผลการเกษตรมาขาย

หาผ้าห่มมาใส่มาคลุมหนาวกันสั่นกันไปนะคะ
เพราะอุณหภูมิลดต่ำลงถึงสิบองศา
บางคนเนี่ยเสื้อกันหนาวไม่พอผ้าห่มไม่พอ
ลงทุนยกเตาไฟมาวางไว้ใกล้นะคะ
แล้วก็ล้อมวงการรับไออุ่นจากเตาถ่าน
เพื่อคลายความหนาวกันไปสู้กันนะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่จะได้อยู่ร่วมกันนะคะ
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
สภาพอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
คุณครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ต้องพาเด็ก
ออกมาเต้นประกอบเพลงก่อนที่จะเข้าเรียน
สร้างความอบอุ่นช่วยคลายหนาวได้ด้วย
แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องเตือนกันนะคะว่ามีโรคระบาด
เกี่ยวกับโรคทางระบบทางเดินหายใจกันเป็นจำนวนมาก

รวมไปถึงโรคมือเท้าปากที่กรมควบคุมโรคเตือนกันออกมาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ผู้สูงอายุก็ต้องใส่ใจกันให้มากนะคะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโรคกันได้ง่ายมากขึ้น
วิธีการที่เราจะดูแลให้ตัวเองแข็งแรงกว่าทานอาหารพักผ่อนรวมถึงออกกำลังกายกันด้วย
พูดว่าก็แหมเข้าตัวไปออกกำลังกายดีกว่า